นี่เรายังไม่ออกจากห้องน้ำปั๊มเลยนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยคือแม่บ้านเขาจะไปทำความสะอาด
เขาก็สังเกตว่าที่ห้องน้ำชาย
ทำไมห้องน้ำชายล็อกอยู่แล้วล็อกอยู่นานแล้วหลายชั่วโมงเลย
สามชั่วโมงแล้วถึงเวลาที่แม่บ้านจะเลิกกะ
แล้วต้องทำความสะอาดห้องนี้ก็เลยสงสัย
ใช่ค่ะทีนี้พอสงสัยเสียงไม่มีเสียงเสียงเงียบ
เลยตัดสินใจเปิดดูตอนเปิดดูพังงะเหมือนกันนะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีศพของผู้ชายแล้วหัวปักลงไปในอ่างน้ำ
แม่บ้านเล่าให้ฟังแม่บ้านยังตกใจอยู่เลยค่ะ
แล้วก็รีบแจ้งตำรวจตำรวจจากสภเมืองระยองก็
พอได้รับแจ้งเสร็จแล้วปั๊บก็รีบมาที่ปั๊มน้ำมันบางจาก
ถนนสุขุมวิทย์นะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
แล้วตอนนั้นน่ะพนักงานปั๊มก็ยืนรออยู่หน้าห้องน้ำ
เข้าไปตรวจสอบห้องน้ำผู้ชายนะประตูล็อกอยู่
ไขกุญแจเข้าไปก็เห็นร่างของผู้ตาย
หัวปักลงไปในอ่างน้ำข้างโถส้วมนะคะนำศพขึ้นมา
แล้วพอตำรวจเห็นหน้าเนี่ยคือตำรวจเขาจำกันได้เลยว่า
นี่คือตำรวจสพเมืองระยอง
ร้อยตำรวจตรีชัยศักดิ์ปุณพงชัยอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นรองสารวัตรสืบสวนที่สภ.เมืองระยองค่ะคุณผู้ชม
อุ้ยเนี่ยเป็นตำรวจที่โรงพักเดียวกันนะนะ
แล้วจากการสอบสวนพนักงานทำความสะอาดปั๊ม
เขาบอกว่าตอนนั้นไปทำความสะอาดห้องน้ำ

ทำไมห้องน้ำนี่ล็อกตลอดเลยเลยรีบบอกพนักงานผู้ชายให้มาเรียก
เรียกแล้วเคาะประตูไม่มีเสียงตอบรับ

เพราะแม่บ้านเนี่ยเอาไอ้นี่เลยบันไดมาให้เลยให้พนักงานผู้ชายปีนดู
พนักงานผู้ชายหันมาบอกแม่บ้าน
คนนั้นเขาหัวทิ้มลงไปในบ่อแล้ว
ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยต้องรีบแจ้งผู้จัดการปั๊ม

คุณผู้ชมมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ

ตอนห้าทุ่มเจ็ดนาทีวันที่สามสิบเอ็ดมกราเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ตำรวจนายนี้เนี่ยนะคะขับรถมาจอดหน้าห้องน้ำ

แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ลงมาอีกเลย
ทีนี้ก็เลยคิดว่าเป็นไปได้ไหม
ที่ตำรวจนายนี้เข้าห้องน้ำแล้ววูบ
จนหัวเนี่ยทิ่มลงไปในอ่างน้ำข้างแล้วก็เสียชีวิต
ไม่รู้ว่าเป็นโรคประจำตัวพักผ่อนน้อยหรือยังไร

แต่ต้องรอการสอบสวนทุกคนด้วยนะ
เพราะว่ามันยังมีข้อสงสัย
ตรงที่ว่าถ้ารถคันนี้มาจอดตั้งแต่คืนของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม
แต่ทีนี้เราไปพบศพตอนค่ำเมื่อวานใช่ไหม
นะครับต้องดูนะว่าจริงแล้วผู้ชายคนนี้
จอดเข้าห้องน้ำรอบนี้อยู่อย่างนั้นทั้งคืนทั้งวันเลยหรือเปล่า

หรือออกไปที่ไหนก่อนแล้วมาเข้าห้องน้ำอีกทีตอนหกโมง
ตามที่แม่บ้านให้ข้อมูล
เพราะแม่บ้านบอกแบบนี้ว่าจริงเวรของเธอมี
คือสองกะนะเวรของหน้าที่แม่บ้านเนี่ย
ก็มีกะเช้าที่มีแม่บ้านอีกคนคอยทำความสะอาดอยู่
ก็ไม่พบความผิดปกติว่าประตูห้องน้ำนี้ล็อก
คุณผู้ชมฮะแต่เธอมาพบความผิดปกติว่าประตูห้องน้ำเนี่ย

ดังนั้นเลยไม่รู้ว่าภาพวงจรปิด
กับการตายของผู้ชายคนนี้ในห้องน้ำเนี่ย

ใช่แล้วก็ตัวตำรวจนายนี้
เขาเพิ่งจะได้เลื่อนจากดาบตำรวจเป็นยศร้อยตำรวจตรี

แล้วสุดท้ายมาเจอพบเป็นศพอยู่ในห้องน้ำ
เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องให้ทางทางทีมแพทย์เนี่ย
ชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ต้องตรวจสภาพศพนะว่าตายค้างคืนหรือเปล่า
หรือว่าเพิ่งจะเสียชีวิตตอนเจ้าหน้าที่ไป